คุณผู้ชมฮะนี่ผู้ว่ากอทมผู้แข็งแกร่งของเรา
ทำงานวันแรกแล้วแล้วก็ไปคุยเรื่องของนโยบาย
ข้าราชการของกรุงเทพมหานครแล้วก็บอกว่าไม่ต้องเรียกผมว่าท่านนะ
เรียกว่าผู้แทนก็พอนะครับส่วนใครที่เคยเรียกแบบไหน
เรียกอาจารย์หรือจะเรียกอะไรเรียกเหมือนเดิมไป
ทีนี้หลายคนจับจ้องมองเรื่องของการทำงานของผู้ว่าคนนี้นะครับ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับ คุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ภาพที่ คุณชัชชาติ ไปรับงานที่ผู้ว่าที่กทม เมื่อวาน
ถ้าเห็นภาพไกลแล้วได้ยินแต่เสียง
คิดว่าแฟนคลับไปรับดาราเกาหลี ลงจากเครื่องที่สนามบินครับ
บรรยากาศใกล้เคียงกันเลยครับ
เราไม่ค่อยได้เห็นภาพ ผู้ที่มาจากการเลือกตั้ง
ได้รับการต้อนรับจากฝ่ายประจำอย่างนี้มานานแล้วนะครับ
ฝ่ายประจำนั้นเนี่ยถ้าเขาเห็นว่าผู้ที่มาจากการเลือกตั้ง
ซื้อเสียงเข้ามา เขาก็ต้อนรับพอเป็นพิธี
แต่ถ้าเขารู้ว่า ฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้ง
ได้รับฉันธานุมัติจากประชาชนอย่างล้นหลาม
เขาก็ให้การต้อนรับเต็มที่
เหมือนกับให้การต้อนรับดรชัดชาติเมื่อวานนี้
ผู้ว่ากอทมคนใหม่ ปกติก็เป็นคนมีไฟแรงอยู่แล้ว

ได้รับการต้อนรับอย่างนี้คงจะคึกกันใหญ่
เราได้เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ว่า
ข้าราชการกทม ส่งเสียงเชียร์กระหึ่ม
กำลังใจล้นรับชัดชาติ
มีสิ่งที่จะเก็บตกอะไรบ้างจากที่ผู้ว่าชัชชาติ
ไปคุยกับข้าราชการเมื่อวานนี้
ท่านบอกว่าหนึ่ง ท่านเป็นคนตื่นเช้า
แต่ว่าตื่นเช้าตื่นตีสี่ออกกำลังกาย
แล้วก็มาทำงาน สิ่งที่จะบอกคือ
ข้าราชการอย่ากังวล ว่าถ้าผู้ว่ามาเช้าแล้ว
ตัวเองต้องมาเช้าเกินเวลาปกติ
มาเช้าก่อนเวลาเข้างานท่านบอกไม่จำเป็น
เพราะทุกคนก็มีครอบครัวทุกคนก็มีวิถีชีวิตที่จะต้องปฏิบัติ
ฉะนั้นอย่ากังวลในเรื่องนี้
ถ้าบอกกันให้ชัดอย่างนี้ข้าราชการก็สบายใจครับ
เพราะว่าในอดีตเนี่ยเคยมีนะครับ
นายอำเภอหรือผู้ว่าราชการจังหวัด ที่ตื่นเช้า
แล้วไปทำงานแต่เช้าหกโมงเจ็ดโมงถึงที่ทำงานแล้ว
ข้าราชการก็ต้องพยายามไปให้เร็ว
เพื่อให้ผู้ว่าในอำเภอได้เห็นหน้าเดือดร้อนกันไปหมดครับ
แต่สำหรับผู้ว่าชัชชาติท่านบอกไม่ต้อง

สองเรื่องการเรียกขานเหมือนที่คุณบุ๊กบอกเมื่อกี้
ถ้าจะเรียกผู้ว่าก็เรียกผู้ว่าเฉยไม่ต้องมีท่านนำหน้า

แต่จริงแล้วเนี่ยดรชัชชาติเนี่ย คุ้นกับเสียงเรียกว่าเป็นอาจารย์มากกว่า

คนที่รู้จักกันมายาวนานก็เรียกอาจารย์ชัด
ชาติหรือเรียกอาจารย์เฉยๆ
ฉะนั้น ถ้าจะเรียกผู้ว่าไม่ต้องใส่คำว่าท่านผู้ว่า

สามให้คิดว่า ผู้ว่าเนี่ย มาเป็นเพื่อนร่วมงาน
อย่าไปคิดว่าเป็นนายอย่าไปคิดว่าเป็นผู้บังคับบัญชา

ถ้าคิดว่าเป็นนายเป็นผู้บังคับบัญชา
จะไม่กล้าทักท้วงไม่กล้าแนะนำไม่กล้าเสนอแนะ ดร.
ชาติบอกว่าท่านเป็นคนมาใหม่
ข้าราชการประจำเนี่ยอยู่กับกทมมานาน
ฉะนั้นจะรู้ปัญหา รู้เรื่องราวในกทมมากกว่า
ถ้าสิ่งที่ท่านดำริท่านคิดท่านสั่งการ
ไม่เห็นด้วยหรือมัน มีปัญหาก็ขอให้บอก
พร้อมที่จะรับฟัง พร้อมที่จะรับฟัง
ฟันเผินแล้วเนี่ย เหมือนคนปากหวาน
แต่สำหรับ คุณชัชชาติคนที่รู้จักมานาน
จะเคยชินว่า เขาเป็นคนรับฟังปัญหา
จากเพื่อนร่วมงานจริงๆสมัยอยู่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
กว่าจะดำเนินงานแต่ละงานได้เนี่ย ฟังปัญหาทุกด้าน
ฟังแล้วตัดสินใจตัดสินใจแล้วสั่งเดินหน้า
ทำงานเร็วลุยงานเร็วแต่ว่ารับฟังปัญหา
รับฟังแล้วมากำกรองถึงจะเดินหน้าทำงานในทางปฏิบัติ
นี่ก็สไตล์เป็นอย่างนี้ ถัดมาเรื่องการตรวจราชการ
ลงพื้นที่ดูงาน อันนี้แหละที่ผมถูกใจมาก
เพราะผู้ว่าคนนี้บอกว่าท่านจะอยู่ในห้องทำงานที่กอทมเนี่ย
ใช้เวลาไม่มาก งานส่วนใหญ่ จะไปตรวจราชการและดูงาน
ดูปัญหาอยู่ข้างนอก ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้
ข้าราชการประจำ ในเขตในสำนักที่ไหนก็ตามแต่
คนที่จะไปต้อนรับเนี่ยให้น้อยที่สุด เอาคนที่รู้ปัญหาจริงๆ
ตอบปัญหาได้จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นคนใหญ่ที่สุด
ที่ไปต้อนรับ ใครก็ได้ที่รู้ปัญหาและตอบปัญหาได้
คนที่ไม่เกี่ยวข้องอย่ามา เสียเวลาทำงาน
คนที่ไม่เกี่ยวข้องมาแล้วตอบคำถามมาได้
ไม่มีประโยชน์ ฉะนั้นขอไว้ก่อนว่า คนที่ไม่เกี่ยวข้อง
อย่าเสียเวลาแห่แหนไปคอยต้อนรับ เอาเวลาไปทำงาน
นี่เป็นสัญญาณชัดจาก ดอกเตอร์ชัชชาติผู้ว่ากทม.
เรื่องนี้ผมคิดว่า ถ้าเราปฏิบัติกันได้จริงในกทม.
มันจะเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติในระดับชาติด้วย
เพราะว่ายุคนี้น้ำมันแพงมหาศาล
การไปต้อนรับขับสู้ มันควรจะไปถึงจุดเปลี่ยน
ท่านเคยเห็นไหมครับ เวลานายกรัฐมนตรีเดินทางไปต่างจังหวัด
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเดินทางไปต่างจังหวัด
จะมีคนแห่แหนข้ามจังหวัด ขับรถกันมาเต็มไปหมด
มาต้อนรับนายกต้อนรับรองนายกต้อนรับรัฐมนตรี
ซึ่งก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติ มารับมาน้อยมากน้อยเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับว่า คนเป็นนายจะเอายังไง
เพราะการที่คนมาต้อนรับมากหรือน้อยเขาบอกว่านั่นเป็นการวัดบารมี
ถ้ามีคนมาต้อนรับมากแปลว่ามีบารมีมาก
มีคนมาต้อนรับน้อยแปลว่ามีบารมีบารมีน้อย
พอคิดกันอย่างนี้ก็ปฏิบัติเกณฑ์ปฏิบัติการเกณฑ์ไปต้อนรับกัน
เราก็จะเห็นภาพแบบนี้ เคยชิน

หรือไปให้เห็นหน้าเดี๋ยวจะหาว่าถ้าไม่ไป
จะเอาใจออกห่าง นี่มันเป็นภาพหลอนในชีวิตข้าราชการมายาวนาน
ผมถึงบอกว่าวันนี้มันได้เวลาเปลี่ยนแล้ว
ที่มาของความจำเป็นที่ต้องทิ้งการทิ้งหาและแห่แหนไปต้อนรับ
มันทำกันมาจนถึงทุกวันนี้ เราจะได้เห็นภาพเหล่านี้
มันเป็นภาพที่ควรจะตั้งคำถามว่า ช่วงที่ราคาน้ำมันแพงแบบนี้
ข้าราชการคนที่เกี่ยวข้อง เอารถไปรับก็รถหลวง
น้ำมันก็น้ำมันหลวง สิ่งที่นายกบอกว่า
ภาวะอย่างนี้ควรจะประหยัดไม่จำเป็นอย่าขับรถไปไหน
นายกต้องบอกกับคนที่มาล้อมหน้าล้อมหลังขับรถกันมาแห่แหน
มาลบเนืองแน่นไปหมดเนี่ย ต้องบอกแบบนี้กับคนเหล่านั้นด้วย
ไม่งั้นแล้วเนี่ยมาบอกให้ประชาชนประหยัด
แต่คนที่แห่แหนไปต้อนรับเนี่ย มันเป็นอย่างนี้แล้วจะแก้ยังไง
ขึ้นอยู่กับคนเป็นนายล่ะครับ ถ้าคนเป็นนาย
ต้องการให้คนมารับเยอะๆลูกน้องที่รู้ใจก็เกณฑ์กันมารับกันเยอะๆ
ถ้าคนเป็นนายไม่ชอบที่จะให้คนมารับกันเยอะ
ลูกน้องที่รู้ใจก็บอกว่าไม่ต้องไปมาก ตอนที่ผมทำข่าวอยู่ในอดีต
เคยมีรัฐมนตรีบางคน เป็นรัฐมนตรีศึกษา
เอ่ยชื่อได้พลตรีสิริสิริโยธิน ไปตรวจราชการต่างจังหวัด
คนในวงการศึกษาธิการตั้งแต่ศึกษาธิการจังหวัดศึกษาธิการอำเภอ
มาล้อมหน้าล้อมหลังต้อนรับเต็มไปหมด ท่านถามว่า
ทำไมไม่ทำงาน มารับทำไม ไม่มีอะไรทำเหรอโอ้โห
แหยงกันไปเยอะเลยครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบางคนในอดีต
เวลาไปต่างจังหวัดผู้อำนวยการโรงพยาบาลมาเข้าแถวรับกันหมด
ท่านถามผู้อำนวยการโรงพยาบาลว่าทำไมไม่เอาเวลาไปดูคนไข้
ทำไมไม่เอาเวลาไปดูคนไข้ คนไข้สำคัญกว่า
แล้วจะบอกให้ช่วงหนึ่งเนี่ยกระทรวงสาธารณสุข
เขาเคยออกระเบียบแนวทางปฏิบัติระหว่างข้าราชการประจำกับข้าราชการการเมือง
ว่าควรจะมีแนวทางในการปฏิบัติยังไงถึงจะเหมาะสม
ช่วงหนึ่งเขาตั้งคุณหมอบรรลุสิริพานิช พ่อของ คุณหมอแท้จริงนี่แหละ
เป็นประธานกรรมการเรื่องนี้คุณหมอบรรลุเชิญผมไปเป็นอนุกรรมการ
เป็นกรรมการด้วยเพื่อจะช่วยกันวางแนวทางว่า
ระหว่างข้าราชการประจำ กับ ข้าราชการการเมืองที่มาเป็นรัฐมนตรี
ควรจะปฏิบัติตนยังไง ถึงจะพอดี ถึงจะมีความพอเหมาะพอควร
ไม่ใช่แห่แหนมาต้อนรับจนเสียการเสียงาน เขาเปรียบเทียบกันตอนนั้นว่า
วิธีการต้อนรับแบบเอาใจนายแบบนี้ ข้าราชการมหาดไทยเนี่ย
มาเป็นที่หนึ่งเก่งที่สุด เขาถึงมีคำล้อเลียนว่าวันวันหนึ่ง
ค่อยได้ทำอะไรหรอก ไปนั่งเฝ้าสนามบิน
รอรับนายส่งนาย เขาใช้คำคล้องจองว่า รับแขก กินเหล้า
เฝ้าสนามบินแต่คำว่ากินเนี่ยก็ใช้คำอื่น
เพื่อให้มันสอดคล้องกับคำว่ารับแขกรับแขกกินเหล้าเฝ้าสนามบิน
เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะทั้งหมดนี้กำลังจะบอกว่า
ขอให้สิ่งที่คุณชัชชาติพูด เรื่องว่าไม่ต้องไปต้อนรับขับสู้กันมากมายเนี่ย
ขอให้เต็มเป็นตัวอย่าง แล้วเรื่องนี้ก็จะเป็นตัวอย่างระดับชาติ
เราจะต้องไม่สิ้นเปลืองงบประมาณกับการที่นายกรองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ต่างจังหวัด
แล้วขับรถข้ามจังหวัดไปรับกันเป็นร้อยร้อยพันพัน
ช่วงนี้ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นแล้วในช่วงราคาที่น้ำมันสองลิตรร้อย
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ
แม่แรงตรงโดนใจนะขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วย
ผมรู้เลยคุณผู้ชมแอบยิ้มอยู่

แล้วก็ชอบใจรับแขกจุดเหล้าเฝ้าสนามบินนะฮะ